ด้วยความน่ารักกันบ้างนะครับ
เป็นความน่ารักฉลาดแสนสนของกระรอกตัวหนึ่ง
ที่หลอกล่อให้สุนัขหัวหมุนได้
จะเป็นอย่างไรไปดูคลิปนี้ฮะ

เขาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าแล้วเขาหยอกเล่นกัน

กระรอกเหมือนตั้งใจแบบว่าไปกระโดดบน
คือถ้ากลัวสุนัขก็หนีขึ้นไปข้างบนก็ได้ไหม
มีหลายคนดูคลิปแล้วถามว่าถ้ากระลอกขึ้นไปข้างบนก็จบนะ
แต่วิ่งวนไปวนมาระดับเดียวกันแบบนี้
สุนัขเขาก็ปวดหัวเหมือนกันนะฮะ
ก็เป็นคลิปภาพให้คุณผู้ชมได้ดูแบบน่ารักกันนะ
สุนัขก็หาอยู่ไหนแล้ววนไปไหนแล้ววนไปไหนแล้ว
แล้วก็เราก็เป็นแบบเอาสิเอาสิมาสิอยู่นี่
แล้วอยู่ระนาบเดียวกระโดดไป